ไปดูเรื่องลูกแมวลอยน้ำกันบ้าง
เขาตกน้ำนะฮะแต่ตกน้ำไปอยู่สาม

ในการที่จะเกาะอันนี้เขาเรียกเกาะกิ่งไม้ลอยคอได้
แล้วเจ้าหน้าที่ช่วยมาได้หรือไม่

ลงไปแทบจะไม่เห็นตัวแมว
แต่ว่าได้ยินเสียงแมว
ช่วยด้วยช่วยด้วย

ถ้าได้ยินช่วยด้วยคงกลัวนะ

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิใต้เต็กตึงนะครับ
ต้องโรยตัวลงไปในบ่อน้ำความลึกห้าเมตร
ช่วยลูกแมวตัวน้อยที่ตกลงไปในบ่อน้ำ
บริเวณบ้านนายประสานบรำเภยอายุ สี่สิบห้า ปี
อยู่ที่ตำบลปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ท่ามกลางเพื่อนบ้านที่คอยให้กำลังใจนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียงลูกแมวส่งเสียงร้องดัง

ฟังเอาหูลงไปในหลุม

ว่าลูกแมวตกลงไปในบ่อน้ำข้างบ้านจริง

ก็เลยพยายามช่วยลูกแมวเองแต่ไม่สำเร็จนะครับ
เฝ้าลุ้นว่าลูกแมวจะขึ้นมาเองได้หรือเปล่า
ลุ้นมาสามวันแล้วนะยังขึ้นไม่ได้
ลูกแมวลอยคอเกาะกิ่งไม้อยู่ในบ่อน้ำ
สุดท้ายก็เลยประสานขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่มูลที่

แล้วก็เอากระสอบลงไปใส่ลูกแมวนำขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
และป้องกันไม่ให้พลัดตกลงไปในบ่ออีกนะครับ

ช่วยทุกอย่างที่มีชีวิตนะคะ
ชีวิตเล็กของแมวน้อยก็มีความสำคัญเหมือนกัน